ดีนี่ออร์แกนิกซักผ้าสูตรเข้มข้นสะอาดอ่อนโยนด้วยพลัง Duo Active Enzyme
สวัสดีครับข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะกัญชัยเป็นคนดีกัญชัยนิสัยดีที่สุดทำไม

เพราะฉะนั้นเนี่ยดูเอาไว้นะคนในวงการบันเทิงเนี่ยใครอยากจะเจริญรุ่งเรืองเหมือนหนุ่ม

แล้วนางก็พูดแบบต่อหน้าคนเนี่ยแปดพันคนอะ

นึกออกป่ะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้

มีปัญหาที่อุปกรณ์ส่งเสียงหรือว่า

ไม่กล่องเสียงกล่องเสียงรักษาอย่างดีหมอฉีดปากทุกวัน น่าจะเป็นที่อุปกรณ์

โอ้รุ่นใหม่ล่าสุดกัญชัยเป็นคนดีเนี่ยแหละ

ฟ้องเมียฟ้องเมียน้อยนะครับเรียกค่าเสียหายสามแสนนะครับแล้วก็ให้ปากคำเอาผิดวินัยผัวด้วย เนี่ยนะครับ อือฮึ
ก็จากกรณีที่นางสาวนิพาพันธ์นะฮะภรรยาหลวงนะครับพร้อมด้วยนายอนุสรณ์
หรือว่าทนายพัฒน์เนี่ยนะฮะเข้าไป ที่สพเมืองชัยนาธครับ
นำหลักฐานที่เกี่ยวข้องนะฮะเข้าไปให้ปากคำในการดำเนินการทางวินัยกับตำรวจ
ซึ่งเป็นสามีนะฮะกรณีสามีนั้นไปจัดงานแต่งงานกับหญิงสาวรายหนึ่งนะครับ
ก่อนจะมีการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายกับเจ้าสาวคนนี้ประมาณสักสามแสนบาท ครับ
ทนายพัฒน์เนี่ยก็ระบุเพิ่มเติมนะว่าขอชี้แจงประเด็นความเรื่องทำไมถึงฟ้องแค่สามแสนบาท
เนี่ยนะทำไมถึงไม่ฟ้องสามล้าน เนี่ยนะฮะ อืม
คือตอบเลยนะข้อหนึ่งขอเรียนว่าเวลาที่ศาลพิจารณาคดีเรื่องความเสียหายหรือค่าทดแทนกรณีเป็นชู้กันนั้น
สารดูจากพฤติการว่าจำเลยกระทำความผิดมากน้อยเพียงใดดูความเสียหายที่ผู้เสียหายได้รับ
ดูฐานะทางสังคมดูว่าจำเลยจะจ่ายไหวหรือเปล่า และอื่นๆประกอบกันไม่ใช่เรียกร้องเท่าใดก็ได้ อืมครับ
สองนะฮะในการฟ้องคดีทุกคดีในคดีแพ่งนั้นจะต้องเสียค่าขึ้นศาลหมายความว่า
จะต้องเสียเงินให้ศาลถ้าเรียกร้องไม่เกินสามแสนบาทจะเสียค่าขึ้นศาลเพียง หนึ่งพัน บาท
ถ้าเกิดว่าเกินสามแสนบาทจะคิด สองเปอร์เซ็นต์ ของยอดที่เรียกร้องทั้งหมด
ภาระตกทั้งหมดเนี่ยตกอยู่กับลูกความ ใครจ่ายถ้าฟ้องสามแสนเอาโทษนะสามล้านเสียหก
เพราะความเสียหายในเรื่องของการเป็นชู้เนี่ยนะฮะไม่มีใบเสร็จหรือว่าหลักฐานที่แสดงว่าเสียหายจริงอย่างไร
เป็นตัวเงินเท่าไรศาลก็จะกำหนดให้ตามพฤติการเท่านั้น เนี่ยนะครับ อืม
คือก็คือสรุปแล้วก็นั่นแหละฮะเรียกสามแสนบาทนะครับ
สารเคยตัดสินให้น้อยที่สุดเนี่ยคือ ห้าหมื่น สูงสุดคือ หนึ่งล้านบาท
อืม เขาบอกเขาทำคดีแบบนี้มาเยอะแล้วพูดมาเยอะแล้ว
ผิดก็คือผิดเท่าไหร่ที่เหมาะสมเดี๋ยวสารท่านตอบเอง
ผมในฐานะทนายมีหน้าที่ช่วยเต็มที่ครับ

เล่าข่าวกระชับเรื่องสนุกสนานเป็นนุ่มกัญชัย
อะไรนะ เมียไม่สามารถฟ้องสามีได้เหรอคะ เอ่อ

คือจริงอันนี้คือน่าจะฟ้องได้แค่ตัว

ตัวภรรยาภรรยาน้อย อืม ภรรยาที่แต่งงาน

ถ้าเกิดว่าไม่รุนแรงก็ติดคุกสามสิบวัน

คุณมดคุณมดเปลี่ยนไป โทรศัพท์เครื่องเดียวอะ มันทำให้เห็นว่าเงินมาการแสดงไปได้ไงเธอฉันกราบอีกทั้งวันยังได้เลยแหมเหมือน
กราบพระกราบเทวดาเธอพ่อแม่ต่อฉันกราบพ่อฉันต่อพ่อแม่ฉันกอดคนที่กราบต่อก็คือเนี่ยแหละพ่อปู่ย่าก็
ตุยไปแล้วฉันกราบหนุ่มต่อเนี่ยแหละดีแล้ว เอาสนุกสนานกันแหละครับผมคู่นี้อยู่ด้วย คืนนี้นะห้องอะไรแฟน

ลองสิลองจ้างห้าหมื่นหกหมื่นสิไป

คนแบบว่าเล่นหมดฉันก็มานั่งคิดเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ
เวลาเขาจ้างไปทำงานเนี่ยเขาก็จ้างไม่ได้ถูกเนอะ

รถตู้เตรียมสตาร์ทแล้วกลับบ้านกลับบ้าน

กัญชัยนี่ไปแอบถามทีมงานใช่ไง

อู้ขับเฮาเล่นไปได้ยังไง ใช่

ก่อนที่ห้าสิบเก้านักท่องเที่ยววันนี้นะฮะก็เปิดให้
อย่างที่บอกสวบควันนี้เขาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่า

ถูกต้องก็วันนี้อย่างที่บอกกันบอกว่า
ตอนนี้ขอคลายล็อกร้านอาหาร

ให้นั่งดื่มได้ที่ร้านได้ถึงห้าทุ่ม
ที่ประชุมสอบคอประกาศคลายล็อกร้านอาหาร

ให้สามารถจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอลแบบดื่มที่ร้าน
เล่นดนตรีสดได้ถึงห้าทุ่มนะครับผม
กดให้โยกเบา

ยกซ้ายโยกขวา โยกเบา

นะห้ามเต้นลำอะถูกต้องเขาห้ามเต้นลำ
ก้นติดโต๊ะแล้วก็โยกได้ โดยข้อกำหนดเนี่ย
จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอลให้เป็นอำนาจของแต่ละจังหวัดครับ
เป็นผู้ประกาศนอกจากนี้ยังเห็นชอบต่อพรกรฉุกเฉินเนี่ย
จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต่อกันไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
เน้นโยกเบา อย่าโยกหนักโยกเบา
อย่างที่ครั้งที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วเราได้เล่ากันไปว่าเฮ้ยมันจะมีโมเดลใหม่
โมเดลใหม่คือสำหรับพวกที่เขาเป็นคนร่ำคนรวยอย่างนี้
เขาขออยู่ในที่ที่มันดีแบบว่าแพงได้ไหม
ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นแบบว่าต้นแบบนะฮะว่าสำหรับโรงแรมอื่นที่เป็นแบบ luxury
อย่าลืมว่าวันนี้นักท่องเที่ยวจากยุโรปเอยอเมริกาเอยหรือคนล่ำคนรวย

วันนี้นักท่องเที่ยวชาวยุโรปจากหลายประเทศครับ
เราขอเรียกกลุ่มนี้ว่าเป็นกลุ่มไฮเอ็น
กลุ่มไฮเอ็นกลุ่มแรกเนี่ยห้าสิบเก้าคนเขาเดินทางจากสนามบินอินโดนีเซีย
มาถึงท่าอากาศยานภูเก็ตนะฮะทุกอย่างเรียบร้อยไปหมด
โดยมีกำหนดเข้ากักตัวพักในลักษณะวิลล่าคอรันทีน

เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเขาก็จะกักตัวทั้งหมดสิบสี่วัน

มาถึงปุ๊บเขาก็เข้ายังตัวอาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศ
ของเราก็จะมีการตรวจโรคที่กำหนดเอาไว้ให้จากจากนั้นนะฮะกลุ่มที่สองเรามีอีกสี่สิบหกคนสี่สิบหกคนเนี่ยเขาก็มาแบบเช่าเหมาลำ
ก็เข้าสู่กระบวนการเช่นเดียวกับกลุ่มแรกนั่นแหละนะครับ
ในส่วนของรถตู้รับส่งนักท่องเที่ยวเนี่ยก็จะมีกระจก
มีกระจกเนี่ยกั้นระหว่างผู้โดยสารกับคนขับอย่างชัดเจน รวมถึงพนักงานขับรถก็มีการ ครับ
หน้ากากอนามัยแล้วก็หมวกคุมผมด้วย
วันนี้นายกรัฐมนตรีครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกราโหมก็เปิดเผยอย่างนี้ว่า
เอาล่ะอย่างวันนี้คุณอนุทินเขาบอกแล้ว
คนแรกที่จะฉีดวัคซีนคือ
นายก คนที่สองคือคุณอนุทิน ท่านนายก
นะฮะอันนี้คือสองคนแรกที่จะฉีดเนี่ย
ล็อตแรกเนี่ยไอ้สองแสนกว่าโดสเนี่ย

ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ายินดีแล้วก็มีการยืนยันมาแล้วครับ
ว่าจะเข้ามาถึงประเทศไทยเนี่ยยี่สิบสี่กุมภาพันธ์
ซึ่งตนก็จะไปร่วมรับวัคซีนด้วยนะ

เพื่ออะไรเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่า
วัคซีนได้เข้าไทยมาแล้วโดยในวันข้างหน้าก็จะมีเข้ามาอีก
อย่างที่คุณอนุทินก็พูดจนในที่สุดคุณอนุทินก็บอกว่าเออ
พฤษภาคมมิถุนายนในการประชุมสภาถ้าใครติดตามกันอยู่เนี่ย
คุณอนุทินเขาพูดเลยว่าพฤษภามิถุนาเราจะผลิตในประเทศไทยแล้ว
เราก็จะเป็นการหับที่จะผลิตในประเทศไทย
ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวก็ถามนายก

ถามนายกว่านายกฉีดวัคซีนเป็นคนแรกไหมล่ะ

เพราะอะไรเพราะว่าจะสร้างความมั่นใจนะฮะ
ถ้าตนฉีดได้ก็พร้อมฉีดเลยนะคุณหนุ่ม
ซึ่งมีใครจะฉีดกับตนบ้างนายกถาม
ใคร ใครจะฉีดกับอยู่กับตนบ้าง ครับผมใครจะร่วมกวน
เพราะว่าอยู่ใกล้ผมก็เสี่ยงกับทุกคนนั่นแหละ

นายกก็ถามเอางี้นักข่าวก็ไปปั่นนางเนอะ

ฉีดนายกกล่าวนะฮะซึ่งมีใครจะฉีดกับตนบ้าง
เพราะว่าอยู่ใกล้ผมก็เสี่ยงกันทุกคนนั่นแหละ
ขณะเดียวกันแพทย์หญิงอภิษมัยศรีรังสรรค์ครับ
ผู้ช่วยโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาด
ของโรคติดเชื้อไวรัสโควิดสิบเก้านะครับ
แถลงถึงสถานการณ์ในประเทศไทยพบว่า
มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นแปดสิบเก้าคน

คนเพราะฉะนั้นวันนี้ยอดผู้ป่วยสะสม สองหมื่นห้าพันห้าร้อยสี่ คน
แต่เรารักษาหายไปแล้วเนี่ย สองหมื่นสี่พันสามร้อยหกสิบเอ็ด คน
ประเทศไทยของเรายอดผู้เสียชีวิตอยู่ที่แปดสิบสามคนฮะ
ผู้ป่วยรายใหม่เนี่ยแบ่งเป็นจากการเฝ้าระวังระบบบริการห้าสิบเก้าคน
ค้นหาเชิงลุกในชุมชนเนี่ยได้สิบสี่คนถือว่าดีมากนะ ครับ

เราค้นหาเชิงลุกเราเจอเจอทะลุสี่ร้อยห้าร้อยตลอดเลย
เราจะเห็นว่ายังจะมีมาทุกวันก็สิบหกคนนะฮะ
ว่าไงเขาบอกว่าเจ้าสาวคนเมื่อกี้เนี้ย

เขาบอกอย่างนี้ฟ้องมาก็ฟ้องกลับค่ะ
ข้อหาบุกลุกดูหมินซึ่งหน้าประจานทำให้อับอายเสียชื่อ

สองข้อหาเรียกร้องได้สองล้านบาทค่ะ

ฝ่ายชายทำหนูท้องเขาสารภาพแล้ว

เขาบอกว่าข้อความที่ปรากฏยังไม่ได้รับการยืนยัน
เพราะผู้สื่อข่าวไม่สามารถติดต่อสอบถามทางเจ้าสาวรายนี้ได้

นะฮะ อะไร นี่นี่เธอ เราอย่าเพิ่งอ่านข่าวอื่นไหม

ไผ่วันพ้อยไผ่วันพ้อย ไม่เดี๋ยวก่อนคุณต้องเกินก่อนเรื่องมันคือเรื่องอะไร

ก็คือเรื่องของเรื่องเป็นงานวาเลนไทน์
คุณไผ่วันพ้อยนะเอออืม
เคลียร์ชัดถูกเอี่ยวทำดิวเลิกกับแฟนใหม่นะครับอ่า

ทำเอาหลายคนงงกับการสบั้นรักของดิว
อริสรากับเซบาสเตียนรี
บาสเตียน หรือเบื้องต้นคุณแม่ถามก่อนว่าคุณไผ่

เนี่ยเขาให้แหวนเซบาสเตียนไปหนึ่งวง
ว่าคุณไผ่ก็ได้ไปหนึ่งวงแล้วพอเอาออกมาปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกัน

โอ้โหเพลงว่าเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะ

พร้อมพร้อมพร้อมไหมท่านสอสอไผ่เธอ
โทรได้ไหมโทรได้ไหม อาจจะ
หน้าก็หล่อหน้าหล่อหน้าหล่ออยู่พี่ไผ่ หน้าหล่อสรุปแล้วเนี่ยต้องถามอย่างนี้เธอว่าสรุปคุณไปทำให้ดิวอลิสลากับแฟนเขาทะเลาะกันจริงไหม ไม่ไม่ไม่จริงครับไม่จริงไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอะไรกับผมเลย ครับเขาบอก เรื่อง
เรื่องมีอยู่ว่ายังไงคุณไผ่ไหนบอกดิ เรื่องมีอยู่ว่ายังไง อะไรนะฮะ
ผมว่า เขาเป็นอะไรเนี่ยผมไม่รู้แต่ว่ารู้ว่าตามข่าวอะเห็นตอนที่ประชุมสภาอยู่แล้วเห็นว่ามันมีการพาดพิงว่าเหมือนของขวัญเหมือนกันไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่ง
แหวน คา เทีย อ๋อ ซึ่งมัน ไม่เกี่ยวกันครับ ครับแล้วผมอธิ อืม แล้วคุณไผ่ได้จริงๆใช่
เหมือนเป็นเป็นเป็นเป็นเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนกันไปแล้วฮะ
คุณไผ่ได้แหวนจริงใช่ไหม
ฉันรู้นะสรุปเธอกับดิวกลับไปคืนดีกันไหมอะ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
ไปหาที่คุยสะดวกสะดวกพี่ไผ่ อ๋อประชุมพรรคอยู่ คุณคุณไผ่สรุปแล้ว
สถานะของคุณกับคุณดิวเป็นยังไงอะช่วยชี้แจงให้คนฟังหน่อยเร็ว
เป็นพี่เป็นพี่น้องครับเป็นพี่น้องเป็นพี่น้องไม่แล้วก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้อะไร
แต่ว่าเหมือนเราคบกันประมาณแปดปีเนี่ย
มันก็ค่อนข้างจะเป็นเวลานานมันก็แบบ
เป็นห่วงเขาอะไรอย่างนี้มากกว่าครับ อืม
แล้วเรื่องแหวนคาเทียล่ะคุณเขาบอกแหวนคาเทีย
ไม่มีไม่มีผมผมไม่กล้ารับของใครเดี๋ยวโดน อ้าว

เพราะว่าเกิน สามพัน บาทไงเธอห้ามรับของเกิน สามพัน บาทไงสส อ๋อ
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวคนละเรื่องเลยฮะ วัน แล้ววันนั้นผมก็ได้ดอกไม้หลายช่อไม่ เกี่ยวกัน
ไม่ได้ได้ช่อเดียว อันน่ะ โอ้ยเฮ้ย โอ้ หล่อเลยครับ เดี๋ยวฟัง

มันลงรูปหมดขนมคนเอามาให้อะไรก็เราก็ลงหมด
แล้วก็ ไม่ได้แท็กใครไม่ได้คิดว่ามันจะมีปัญหา ครับครับ อืมอ่าอยาก
อยากจะบอกถึงข่าวนี้ว่ายังไงฮะคุณไผ่
ก็ผมก็ไม่เกี่ยวอะฮะไม่เกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ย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

ก็เป็นกำลังใจเขาให้เขาคุยกันเอง
แล้วคุณไผ่ได้คุยกับทางทางเซบาสเตียนไหมครับ

แต่ก็คือรู้ว่าเขาคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งแต่แรกๆดิวก็เล่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ย
มีนานทีก็มีคุยกัน
ไปกินข้าวบ้างอะไรแบบปกติอะครับ
พี่หนุ่มครับ ครับ ครับพี่ไผ่มีมีโอกาส return ไหมครับพี่ไผ่ครับ

ขอบคุณคุณไผ่ที่เราลากคุณ

รุปแล้วเราลากคุณมาแกงได้สำเร็จนะฮะขอ
เชิญคุณไปประชุมพักต่อนะครับคุณไผ่ครับสวัสดี

ไข่วันพระนะครับผม

ก่อนว่าคุณมดดำมีเบอร์ของคนทั้งวงการจริงหรือเปล่าคะ จริงจริง

แต่ก็แบบไม่ได้เท่ากับหนุ่มกัญชัยเพราะหนุ่มกัญชัย

เอาอีกแล้ว วันนี้เขาบอกแล้วว่าวันนี้ไม่ดูข่าวใส่ไข่แล้ว

จริง ๆเดี๋ยวก่อนโอ้ย สุดยอ

แค่อาทิตย์เดียวนะ อาทิตย์เดียว พวกหลายคนบอกเห็นมดดำ อาทิตย์เดียว อาทิตย์เดียว
เพราะมีอยู่ช่วงหนึ่งอาทิตย์หนึ่งฉันเงียบไปตอนนั้น

คราวนี้นางโดนโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่ง
ฉันแฮปปี้หนุ่มเป็นคนดี

ในโลกนี้ฉันจะไปหาแบบหนุ่มที่ไหน
ฉันมีไอดอลถามว่าฉันชอบอ่านข่าว ข่าว นี่เบรกแรก นี่เบรกแรก ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อนเออเออเดี๋ยวกลับ มาครับ เดี๋ยวกลับมา โอ เค เดี๋ยวเบรกสักครู่เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าอวยพรมากกว่านี้อีกฮะ
สนับสนุนโดย บี ไนท์ สบู่ฟรุตคอลลาเจนเพื่อผิวหน้าและตัว ดูดีมีออร่าแบบเบลล่า เข้าใจเป็นนาที โอเคก็หนุ่มจะบอกฉันก็ไม่รู้ไง ครับผมอะกลับมาอยู่ต่อข่าวใส่ไข่นะฮะ ยังไงมด ไม่วันนี้ฉันจะไม่ทะเลาะกับหนุ่มหนุ่มเป็นคนดี
อะไรวะ จากก็น้องสาวใครอะพี่หนุ่ม เนี่ย หลังดูดไขมันตอนนู้นใช่ไหม เออนครศรีธรรมราชคือผลชันสูตรน้องสาว ไหน อ๋อ อดีตรองผู้ว่านคร คือ นี่ไง
แหงครับปรากฏว่าคลินิกเนี้ยเป็นคลินิกที่มีชื่อเสียงแล้วก็
ดังพอสมควรเลยด้วยโดยทางลูกค้าของผู้ตายเขาเล่าว่าคลินิก
แจ้งว่าแม่ไม่มีชีพจร แล้วก็ไม่ยอมส่งตัวไปรักษาต่อ
ที่โรงพยาบาลอื่นอะนะ เพราะกลัวเป็นคดีความ โดยให้ผลว่า นี่ไง
ไงจุดเริ่มต้นคือในระหว่างที่ดูดไขมันอยู่ดีชีพจรหายไป
แล้วก็เลยบอกเฮ้ยไม่กล้าส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลอื่น
เพราะว่ากลัวเป็นคดีความเป็นเรื่องเป็นราวอะไรขึ้นมาอย่างนี้
ล่าสุดครับผู้กำกับการสอนอหัวหมากพันธ์ตำรวจเอกวิชัยนรงค์เนี่ยนะครับ
เปิดเผยว่าตอนนี้เขาได้เชิญหมอเชิญแพทย์เชิญผู้ช่วยแพทย์
แล้วก็พยาบาลที่อยู่ในคลินิกที่เกิดเหตุเข้ามาสอบปากคำแล้วหกปาก
หลังจากนั้นก็เชิญญาติของฝั่งผู้ตายเนี่ยเข้าให้ปากคำกับตำรวจ
ยืนยันว่าจะทำสำนวนอย่างรอบครอบครับแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายเนี่ย
จากนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจแล้วว่า
ซึ่งแพทย์เนี่ยเขาระบุว่าการเสียชีวิตสาเหตุการเสียชีวิตว่า
เกิดจากระบบหายใจพี่นะฮะแล้วก็ระบบไหลเวียนโลหิตเนี่ยล้มเหลว
โดยตำรวจเนี่ยก็นำผลการชนะสูตรดังกล่าวเนี่ยไปใช้ในการประกอบสำนวนคดีต่อไปนะครับ
ขณะเดียวกันนายแพทย์ธเนธครับ
อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพก็กล่าวว่า
หลังจากที่สบสได้รับข่าวว่ามีผู้เสียชีวิตจากการรับบริการดูดไขมัน
ก็ส่งทีมเนี่ยเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุฮะ
โดยคลินิกแห่งนี้เปิดให้บริการประเภทไม่รับผู้ป่วยค้างคืน

แล้วก็อาคารของคลินิกนี้มีทั้งหมดสามชั้น
ชั้น๓เนี่ยเป็นห้องผ่าตัดขนาดเล็ก
ชั้นสองเป็นชั้นที่ให้บริการเรื่องความงามเกี่ยวกับแล้วก็เก็บอุปกรณ์ยา
ซึ่งพบว่าเอาจริงไปตรวจเขาไปตรวจปุ๊บเนี่ย
ทุกสิ่งทุกอย่างถูกมาตรฐานตามที่ขออนุญาตไว้หมด

จากนี้ก็มีการขออนุญาตจัดทำห้องผ่าตัดขนาดเล็ก
ว่าเขามีใบอนุญาตเขามีใบอนุญาตครับ
ตำแหน่งที่ตั้งสถานที่ตอนนี้ยังเอาผิดเขาไม่ได้

แต่พบอุปกรณ์วัดสัญญาณชีพแล้วก็เครื่องฟื้นคืนชีพเนี่ย
เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เก็บรวบรวมพยานหลักฐานทางคดี
ซึ่งจากการตรวจสอบเพราะว่าคลินิกเปิดบริการไม่ตรงกับเวลาที่

คือเปิดบริการไม่ตรงกับเวลาที่ขออนุญาตเอาไว้
โดยที่ขออนุญาตคือช่วงเวลาห้าโมงถึงสองทุ่ม
แต่เปิดบริการจริงคือเที่ยง
คือห้าโมงถึงสองทุ่มอะเขาให้กระทำกระทำการแบบว่าทาง ศัลยกรรมได้แต่เนี้ยไม่ได้ไปทำตอนนั้นไปทำเวลาอีกเวลาหนึ่ง ศัลยกรรม ครับเบื้องต้นเนี่ย
สเขาจะดำเนินการแจ้งความข้อหาดำเนิน
การประกอบกิจการสถานพยาบาลรับอนุญาตไม่ได้รับอนุญาตตามพรบสถานพยาบาลสองห้าสี่หนึ่งนะครับ
โดยโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ

ทางสบสก็จะทำหนังสือเชิญหมอที่ดำเนินการหัตถการกับผู้ที่เสียชีวิตเนี่ย
ไปให้ข้อมูลกับแพทยศภา

ดำเนินการไปตามมาตรฐานวิชาชีพหรือเปล่า
เพราะว่าทราบมาว่าทางหมอที่ทำหัตถการเนี่ย
ได้พยายามช่วยฟื้นคืนชีพ

ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของ

ก็คือไม่นุ่มเหมือนดังที่เคยแล้ว

หรือว่าพอมีอาการแล้วทำไมไม่ส่งคุณแม่ไปโรงพยาบาล

มึงแกล้งกูได้หนักมาก

แล้วมดดำก็มาเปิด ให้เขาดูอะ

ให้ฟังหลานไปบอกว่าเพื่อนเขาอยู่ที่นั่นยังไงรู้ป่ะพี่หนุ่มยังไง
ไม่มีน้ำเว้ยเพราะน้ำเป็นน้ำแข็งหมดเลย
ไม่มีน้ำเลยเหรอหนาวพี่ให้ชาวคิดว่าเปิดน้ำอะเหมือนในหนังที่เราเคยดูกันอะ
เปิดน้ำมาก็เป็นน้ำแข็งอะแต่ตอนนี้ไฟฟ้าเริ่มกลับมาแล้ว
เมื่อวานถามเจรเจรบอกว่าไฟฟ้ามีแล้วลุง
แต่แบบว่าน้ำเวลาที่เปิดจากก๊อกเป็นน้ำแข็งได้จริง
นี่นะฮะ เอ้าไปดูเรื่องนี้ก่อนนะครับก็คือวันนี้ครับวันที่ยี่สิบสองเนี่ยนะฮะ นี่
ผู้สื่อข่าวก็รายงานบอกว่าครอบครัวของเด็กชายคนหนึ่งนะครับในรัฐเท็กซัสของอเมริกาเนี่ยนะครับ
เขาหนาวตายนะฮะเพราะว่า เสียชีวิตอยู่ในบ้านเพราะว่าไฟฟ้าเนี่ยดับ
เขามีการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายนะครับจากบริษัทไฟฟ้าถึงหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์หรือว่าประมาณ สามพัน ล้านบาทนะครับ
เพราะไม่ได้ทำตามคำแนะนำที่ให้ปรับปรุงระบบไฟฟ้าทนต่อสภาพอากาศที่หนาวเย็น
จนทำให้ไฟฟ้านั้นดับครั้งใหญ่นะครับจนกระทั่งไปกระทบถึงลูกค้าถึงสี่ล้านคน
แม้จะรู้ล่วงหน้านะฮะประมาณสักหนึ่งสัปดาห์ ว่าอากาศนั้นหนาวเย็นมากนะครับ
แล้วก็รู้ว่าระบบไฟฟ้านั้นไม่ได้ปรับปรุงมากกว่า สิบ ปีแล้ว แต่ว่าเอ่อเออร์คอร์ดแล้วก็เอนเทอร์จีเนี่ยนะครับ ครับ
ชื่อบริษัทเขานะ ก็ไม่ได้ทำอะไรเลย นะครับแล้วก็ไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรด้วยนะครับ ฮะ อืม
เด็กชายคนนี้เนี่ยไม่ได้เสียชีวิตเพราะเหตุสาเหตุอื่นเลยนะครับเสียชีวิตเพราะบริษัทเหล่านี้แหละ

แล้วตอนนี้เขาคนที่อยู่ในเขตนั้นจะต้องเอาน้ำไปต้มแล้วค่อยมาดื่มเพราะว่ามันเป็นเชื้อโรคไง

ตอนนี้ผู้เสียชีวิตในเท็กซัสเนี่ยนะประมาณสักสามสิบคนแล้ว

ก็คือมันหนาวติดลบสิบห้าหรือเปล่า

รัฐบาลผู้ประกาศเป็นภัยพิบัติแห่งชาติไปคุณแม่

ประกาศแล้วสิบสองหรือสิบห้า สิบห้า ก็คือ
น้ำปลาปลาออกออกมาก็ใช้ไม่ได้ โอ้โห เขาว่าเขาบอกเป็นน้ำแข็ง ต้องน้ำไปต้มอะพี่เจ้าน้ำแข็งไปต้มอะ นะ สุดยอดนะ
จะคิดว่าประเทศที่เจริญที่สุดเนี่ยนึกออกปะล่ะยังเป็นอย่างนี้ได้เลยอะ ถูก
คือสองบริษัทนี้คือรู้อยู่
นี้แต่ว่าเขาไม่ได้มีการปรับปรุงระบบไฟฟ้า เออสุดท้ายแล้วไฟฟ
พอดับเสร็จปุ๊บปรากฏว่ากระทบกับคนอื่นสี่ล้านคนทุกบ้านเลย

คือต้องยอมรับว่าตอนที่ภัยพิบัติมาตอนแรกเลยอาทิตย์ที่แล้วถ้าสมมุติใครติดตามข่าวอะ

ไม่มีน้ำไม่มีน้ำเนี่ยคือมันไม่มีอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นน้ำแข็ง

ก็ทำไปทำมาคือ ความร้อนก็ไม่มี ทำความความร้อน

ก็เหมือนนอนอยู่กลางรบสิบกว่า
ถูกต้องนี่ลบสิบเลยเหรอ

โอ้โหของพี่เช่าลบห้านี่ก็หนาวแล้วนะ

นะครับผมหนาวมาก

มาถึงเรื่องของพี่เช้าบ้างดีกว่าได้อ่านแล้วนะฮะ
ดังฝรั่งบอกใช้กระโถนครับใส่วายวางตกแต่งบ้าน
เอเชียงงหนักมากครับมันไม่ใช่แล้วครับ
ขายสินค้าตกแต่งบ้านนะครับแบบโบราณของจีนเนี่ยคุณผู้ชม

ของแล้วก็ใส่คำอธิบายว่าสิ่งนี้คือ
ตระก้าผลไม้จีนแบบดั้งเดิมปี
เมื่อก่อนฉันมีเต็มไปหมดเลยอยู่ไหนวะอย่างนี้

เอาไปทำใส่วายพี่ แช่วาย ถูกต้องนะครับผม แช่วาย เข้าไปแช่วาย
เขาบอกว่าอันนี้คือเป็นตระก้าเรียนแบบนะฮะ

ด้านสไตล์การออกแบบเป็นลวดลาย

การให้โชคดีแล้วก็สิ่งดีที่มาเป็นคู่
ซึ่งผลิตภัณฑ์ดังกล่าวเนี่ยสามารถใช้เป็นตระก้า
หรือว่าของตกแต่งไว้สำหรับวางโชว์นะครับ

นะฮะทั้งยังเป็นของขวัญที่สมบูรณ์แบบ

ชอบสะสมสินค้าเก่าเป็นอย่างมาก

ถูกต้องหรือประมาณเก้าร้อยหกสิบบาทไทย

ทำเอาชาวเอเชียแล้วก็ชาวจีนนะฮะแล้วก็ชาวไทย
อืม นี่ สวยนะ นะฮะ เฮ้ยเออต้องไปหับไปรื้อแล้วสวยดี สวยมี
ตามร้านขาย ของเก่าก็ยัง มีอยู่มั้ง อ่ายัง มีอยู่แต่อยู่ในไม่ ยายหยวนฉันว่ายายหยวนต้องซุกเอาไว้ ฉันต้องหา
เมื่อก่อนคุณนั่งอย่างนี้ป่ะล่ะ ไม่ตอนเด็กเด็กสมัยหนูโตเป็นพลาสติกแล้วสิ อ๋ออืม
อะพักสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวช่วงหน้านะครับ ไปดูงานรดน้ำแล้วก็สวดพระพิธรรมนะครับ
ศพคุณไพโรธใจสิงห์นะฮะ ครับผมช่วงหน้าสักครู่เดียวฮะ
เอาละฮะ แน่นอน เมื่อวานนี้นะเป็นข่าวเศร้าจริงๆนะครับ
เป็นข่าวที่พระเอกดังในอดีตนะครับคุณไพโรจน์ใจสิงห์ ครับ
เสียชีวิตแล้วนะครับเมื่อวานนี้นะครับก็เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศหน่อย
คุณพระดำรู้จักไหม เคยทำงานร่วมงานคุณทำงานร่วมกันไหม รู้จัก รู้จัก
เคยเล่นละครกับอาครับผม น่ารักมากฮะ อ่าอาเป็นคนน่ารักมาก นะครับ
ซึ่งเราก็เห็นเขาเราอาจจะโตหลายคนอาจจะโตมาพร้อมคุณอานั่นแหละ
อย่างที่เรารับรู้ข่าวมาตลอดสัก สองสาม ปีหลัง
เมื่อคุณไพโรธใจสิงครับนักแสดงอาวุโสเสียชีวิตอย่างสงบนะครับ
ที่บ้านพักในวัยเจ็ดสิบแปดปีครับ
หลังรักษาอาการป่วยมานานหลายปีแล้วนะครับ

ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบหกที่จังหวัดอุตรดิตถ์

ที่โรงเรียนสารวิทยา

แล้วก็ยังเป็นคุณครูที่โรงเรียนอำนวยสินด้วยนะครับ

กับทางคุณวนิดาอมาตยกุล นี่คืออาไพโรจน์ นะฮะ จากนั้นนะครับวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมปี ห้าหก ครับแกเนี่ยก็ป่วยเป็นโรคอัมพฤกษ์ซีกซ้ายนะครับแล้วก็มีโรคนั้นรุมเร้านะฮะไม่ว่าจะเป็นความดันโลหิตสูง ไพโรจน์ชัยสิงห์นะฮะ
เส้นเลือดในสมองตีบกล้ามเนื้ออ่อนแรงมีโรคหัวใจมีต่อมลูกหมากโต
หลังจากนั้นถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึกนะครับ
ต่อมาปีหกสามครับแกมีอาการปอดติดเชื้อมีเสมหะในลำคอต้องเคาะปอดนะฮะ คืออ๋อหรือต้อง
ต้องทานอาหารเองเนี่ยไม่ได้แล้วนะครับต้องให้อาหารเนี่ยทางสายยางผ่านจมูก
แกก็จากไปอย่างสงบครับ ส่วนผลงานการแสดงก็เรียกว่า มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ จนถึงปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะฮะหลังจากนั้นก็หันมารับบทตัวรองนะครับ
ก็บทบาทอื่นๆไม่ว่าจะเป็นพระเอกตัวร้ายบทพ่อบทตลก ด้านผลงานการแสดงภาพยนตร์เรื่องล่าสุดนะฮะคือตำนานสมเด็จพระ นเรศวรพระ นเรศวรมหาราช ในบทของพญาจักรี อ่าผมเคยเล่นละครกับแกด้วยนะฮะเดี๋ยวฟังเสียงทางพ่อรองกับอากรุงศรีวิไลหน่อยครับ พระจิตพระจิตอยู่ไหนครับ อือหือ
เฮ้ย อะไรเป็นไปได้ยังไงเราก็นั่งคิดว่าเฮ้ย มันใกล้เราเข้ามาทุกทีทุกทีนะ แต่เราก็
คิดว่าที่เขาจากไปเนี่ยเขาก็แม้แต่ทุมเองเขาก็ไป
โรจน์ก็ไปที่บ้านตอนนั้น ก็ไปนั่งกินข้าวกันเขาก็ไปหาทุมไปเยี่ยมทุม เรายังเสียใจอยู่ว่าพอเขาเจ็บเราไม่มีโอกาส
เดี๋ยวจะบอกกูรักมึงเท่านั้น ความทรงจำดีๆกับ อานี่เยอะ มากเยอะมาก
โรดเป็นคนดีเป็นเพื่อนที่ดีมาก
โรธไม่เคยนินทาว่าร้ายใคร
มีแต่กับเพื่อนเนี่ยให้ทุกอย่างอะไรก็ได้

บรรยากาศรดน้ำศพก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
ของบรรดาคนในครอบครัว
ก็เดินทางมาร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้าย

แล้วก็มีพิธีชาปนกิจศพนะฮะในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ครับ

ใช่ผมเล่นละครกับอาเรื่อง
เรื่องสุดท้ายเลยของอาเนี่ย

มาตามแก้แค้นคืนเพื่อจะเอาพี่หนุ่มเนี่ยไปแต่งงาน

ก็เนี่ยเล่นกับอาแล้วก็

ตอนนั้นแกยังจำได้นะยังคุยยังจำได้แต่แกก็แบบ

แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้เยี่ยมแกเลย

เท่าไหร่อะพี่หนุ่ม โอ้โหเจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบกว่าแล้วเจ็ดสิบแปด นะครับแล้วก็มีคุณอาเขาขายเครื่องสังฆภัณฑ์ด้วย ตอนนั้น ใช่ใช่ นะฮะก็ต้องขอแสดง ใช่ ที่เป็นเยื่อไม้ไผ่
ความเสียใจกับครอบครัวของคุณอาด้วยนะครับ นี่ลาล่ากับเล็กเจษดาแต่งงานกันเหรอเธอ นี่ไงลูลูเขาไงลูลูเขาโวยอยู่นี่ไง เขาบอกว่าเพื่อนรักแต่งงานเนี่ย
ทำไมลูลูไม่รู้นะครับผมนะครับ
เป็นเรื่องที่หลายคนให้ความสนใจมากครับคุณผู้ชมครับ

ลาล่าอาสยามและหนุ่มเล็กเจษดา
ย่องเงียบเข้าพิธีแต่งงานกันแล้วฮะ
จริงเหรอตามประเพณีของ จริงเหรอเขาแต่งกันได้เหรอ?
นี่ไงเอ้าทำไมก็แต่งกันไม่ได้หมด
ครับล่าสุดลูลูอาสยามครับออกมาโพสต์ข้อความ
ระบุว่าเพื่อนรักแต่งงานแต่เราไม่รู้เรื่องเลย
แล้วก็แท็กไปหาลาล่าครับ

เข้ามาแสดงความเป็นห่วงกันยกใหญ่ครับ

อย่าเพิ่งทะเลาะกันนะรอฟังจากปากลาล่าก่อน
เป็นห่วงว่าเออเนี่ยแต่งกันจริงหรือเปล่า

แล้วจะเลิกแบบว่าเหมือนกับทะเลาะกับลูลูหรือเปล่า

โทรหาอีกแล้วฮะตรงนี้ โทรไปโทรไปเลย

ระวังนางสวนกลับมานะ นี่น้องเล็กน้องเล็ก ไม่ไม่

โทรหาเลข เลขเจ็ดอะ คุณจะโทรใช่ไหม
เบรกโฆษณาเดี๋ยวระหว่างออนเดี๋ยวจะแอบแกล้ง
นางเดี๋ยวเผื่อนางรับเนอะ อะโอเค อะเดี๋ยวพอ
ช่วงหน้าสักครู่เดียวเดี๋ยวมาลุ้นกันนะ ช่วงหน้า
โอ้โหสะพ้ายทิพย์หน่อยสะพ้ายทิพย์ สะพ้ายทิพย์ขอยอมแพ้หลังแม่หมูโผล่คอมเมนต์ถึงใบเฟิร์นแบบนี้นะครับจิ้น
ไม่หยุดฮะสำหรับคู่ของนายนภัสแล้วก็น้องใบเฟิร์นนั่นเองนะฮะที่แฟนๆเนี่ยแห่ชมกันหนักเลยทีเดียว
อยากให้เลื่อนสถานะมาเป็นคนรู้ใจกัน
แถมแม่หมูเนี่ยพิมปากาก็ยังไฟเขียวด้วย
ล่าสุดครับคุณผู้ชมภาพของใบเฟิร์นนะ
ที่ทำไอจีแทบแตกหลังหนุ่มนายเนี่ย
สวยมากลูกนี่
ซึ่งใบเฟิร์นก็เข้ามาตอบกับแม่หมูว่า
ขอบคุณครับแม่วันหลังมากันนะคะ

ทำไมอะนี่น้องนายเขาอยู่ในห้องเราอยู่นะ

แล้วฉันอุจจาตัวเองตื่นเข้ามาสิบโมงเช้าโอ้เขาจับเราไปถ่ายรายการสองสาม
ชั่วโมงอู้เราด่าเขาใหญ่ล้มกองเขาใหญ่นั่งไปได้ยังไง
จัดไปได้ยังไงสี่ห้าชั่วโมง จัดเลยป่ะเอาน้อง
หนูหนูหนูคุยกันสิเนี่ยหนูผู้ชายกับหนูผู้หญิงคน
คุยกันสิคุยกันคุยกันเออเอาไปคุยกันสิไปกินกันนะหนูนะ
ไปกินกันนะ โหจัดคู่ให้ด้วย ทำให้รู้ว่าไงรู้ป่ะ
ผู้หญิงสวยเดี๋ยวนี้ไม่มีแฟนเนาะ อันนี้จริง เฮ้ยนี่เรื่องจริง
จริงเหรอพี่หนุ่ม ต้องเข้าแล้ว ผู้หญิงนะ ผู้หญิง
โคตรโคตรสวยเลยนะสวยหมดแต่ไม่มีแฟน เห็นแปลกเลยหนูก็
คือถามโสดว่าโสดค่ะโสดบางคนก็เลิกกับเจ็ดปี
เพราะฉะนั้นไอ้การที่คนไม่มีแฟนคุณไม่ได้เป็นเรื่องแปลก

เป็นเรื่องปกติคนสวยเนี่ยมักจะมีแฟนเนอะ
แบบมีแฟนหลังกว่าคนที่แบบหน้าตาปกติ
เพราะว่าสุดท้ายคนที่หน้าตาปกติจะมีแฟนก่อน
ฟนแล้วใช่อย่างเราคุณแม่เราสวยเราก็ยังโสดไง

โดนเกลียนคีย์บอร์ดลายหนึ่งเนี่ยตามรังควานคุณ

ด้วยคำหยาบคล้ายต่างนานาบนโลกโซเชียลเนี่ย

ล่าสุดคุณมาช่าเนี่ยตัดสินใจโพสต์ข้อความถึงเรื่องราวดราม่าดังกล่าวบอก

ช่าไม่ได้สนใจพวกที่มาเขียนว่าอะไรมากมายเลย
แต่อยู่เงียบมาแล้วอดทนหลายปีแล้ว
ก็ยังตามเขียนด่าทอจนถึงคนอื่นที่เข้ามาคุยกับพี่ช่าด้วย
เรามาเล่นกันดีอันนี้มาด่าว่าบ่อยก็ไม่สมควรเป็นอย่างมาก
คือคนนี้มาเสี้ยนางคือแบบมาชอบมาพิมพ์อะไรอย่างนี้

เร็วมดเล็กเจษดาเล็กเจษดา

มันแฟนกับแฟนตอนนี้ระยะห่างออกมากันเป็นหกเดือนเออ

เธอแต่งงานแล้วเหรอเธอแต่งงานกับลาล่าลูลูเหรอ

ผมก็ไม่รู้ว่ามาจากใครเป็นคนปล่อย

ก็คือเป็นเพื่อนกันคุยกันปกติครับพี่มดดำ โอเค อ๋อ

ส่วนเรื่องแจ็คเดี๋ยวไปตามที่แฉนะ ฮะ คืนนี้เธอ เธอเธอ
ไม่กล้าแล้วไม่กล้าแล้วเขาด่าด้วย เปลี่ยนเบอร์สิ เปลี่ยนเบอร์ไปสิคะ

เราต้องทำเป็นรายการไม่แต่วันนี้ไม่ต้องไม่ไม่ต้องเอาดาราเข้ามาเยอะมาก อ่าโอเค โอเค วันนี้ขอคนเข้ามาเยอะๆ
แต่ไม่ต้องดาราเยอะ เยอะได้แต่ไม่ต้องบำเพื่อ คือดาราอย่าเยอะเกินไป เออโอเค ข่าวใส่ไข่ พี่มิวกับพี่อุ๋ยรอ
ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันสวัสดีฮะ คุณอุ๋ยไป
ไปก่อนครับสวัสดีครับ